เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปคู่หนึ่งและคู่ที่สองผ่านไปครับ
อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการครับ
การันตีความมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งแตกทั้งแจกมีอีกเพียบ นี่เรียก
ว่าขนาดยังไม่ถึงคู่เอกของเรานะครับยังมันขนาดนี้นะครับพี่ท็อป
และถ้าถึงคู่เอกนะครับน้องกาย แน่นอน จะขนาดไหน
อนครับ เอาละครับเรามาดูมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
นักชกจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา อายุ ยี่สิบเอ็ด

ประตูขอต้อนรับ
ไผ่ตัน เพชรจินดา
ไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอมวกเหล็กจากจังหวัดสระบุรี

วัย สิบเจ็ด ปีนะครับคนนี้

Draw. Please welcome บรรดาศักดิ์โสตระกูลเพชร

ผ่านมานั้นต้องบอกว่าสนุกดุเดือด
แล้วก็มีครบทุกรสชาติ

แล้วครับ ต้องบอกว่า สองหมื่น บาท

รรมการ ชัยนาฏหารวิเศ

สตระกูลเพชรครับ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมกับไผ่

รูปแบบห้ายกครับสามยกคู่ขี้
สีอะสามสี่ยกครับคู่ขี้สูสี
แต่สุดท้ายเป็นไผ่ตันแซงเบีย

ต้องบอกว่าพลิกเอาชนะคะแนน

รูปแบบ สาม ยกกันบ้างครับอ้าวอะไรจะเกิด

ครับศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีครับลูกศิษย์
ของพันเอกศักดาเพชรจินดาครับ คนนี้

รักมวยจริงๆเลยครับและทำมวยด้วยความทุ่มเทด้วยความ

ครับ พันเอกศักดาในปัจจุบัน

ครับลพบุรีนะครับลพบุรี ส่วน

ครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรล่าสุด

ครับจากค่ายมวยสอตระกูลเพชร ยี่สิบหก ปีของบรรดาศักดิ์

แห่งความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับโอ้โหคนที่

ไผ่ตันเพชรจินดา นั่นคือ

รวุฒิ โอ้โหถือว่าเป็นใช้คำว่ายอดมวยอย่างเดียว

ยอดมวยเลยครับ โคตรมวยแหละครับคนนี้
อ่านี่คือตำนานยอดมวยไทย แล้วก็ผู้ที่

ประเทศฝรั่งเศสนะครับ โอ้โหถ้าที่ฝรั่งเศสนี่
เอ่ยชื่อผุดผาดน้อยวรวุฒินี่รู้จักคน

ทั่วแหละครับ ส่วนพันเอกพิเศษศักดา
นั้นอยู่ข้างล่างครับ เอาละครับเปิด

ดูครับครั้งนี้ครับแม่ กระแทกด้วยซ้าย
และแทงซ้ายครับ บรรดาศักดิ์
ประเภทเหนียวแน่นครับ การันตี
เดือดแน่ครับคู่นี้บรรดาศักดิ์
ประเภท นี่ครับค่อยบ่อยยั่นเลยครับ อืมพยายามจะเกี่ยว
แล้วหักทิ้งครับ

แม่เคยชนะมาแล้วครับ อืมดู

ครับ ท่านพันเอกศักดา
บอกว่าที่ค่ายเพชรจินดานั้นแพ้ฝี
ไม่เป็นไรแต่แพ้หมดแรงนี่
ต้องคุยกันหน่อยครับ อาจจะส่งไปซ่อ
ครับ โอ้โหในรูปแบบทหาร

เข้าไปครับ โอ้โห บรรดาศักดิ์
บอกมาเลยลุยมาเลยโอ้โหนี่

ไม่ต้องมาติดชึ่งดูชั้นดูเชิง

ชุดเลยครับเจอหมัดขวาสวน ดู

ต้นขาครับแล้วเสียบในโอ้โห
ประเภทไม่มีใครยอมใครแล้วครับ โอ้ย

ไม่ธรรมดาครับ โอ้คู่นี้

ต้องบอกว่านั่งตบมือเลยครับ

คืน ขยับเบียดมาแทงด้วยซ้าย

ครับในขณะที่ไผ่ตันฝีมือ

ครับจังหวะเติมด้วยแข้งขวาสวยโอ้โหนี่
ครับลำตัวสลับใบหน้า

ครบยกอีกคู่ครับ โอ้โห ไม่การันตีว่าจะ

โอ้ยเอาคืนเลยครับบรรดาศักดิ์
ประเภทไม่ยอมเหมือนกัน เออคุณมาผมไป
เลยครับ ขยับมาแข้งขวาของ

พยายามจะเข้าในเขี่ยล่างโอ้โห ดู
ครับหมัดขวาบรรดาศักดิ์คืน ดู

ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับเข่าซ้ายของ

จากลพบุรีเลยครับ อ่าดู
ครับเป็นนักมวยทหารนะครับ
ในเครือของเพชรจินดาแม่เอ่ยถึง
ลพบุรีนี่นู่นเลยครับฐานอากาศบาวีครับ นี่

แข้งขวา บรรดาศักดิ์
แล้วลากมาคืนเลยครับโอ้ดูเดือด
ครับคู่นี้ โอ้โหท้าดวลชวนแรกเลย
คนละดอกคนละที อ่าจังหวะนี้

กรรมการเตือนเลยครับ เฉียวไปนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรโอ้โหขอกันกินมากกว่านี้
ครับ สุภาพบุรุษนักสู้

เข่าซ้าย ดูครับจัง

ด้านไททัน เข็นและเสีย
อีกแล้วครับ หมดยกที่หนึ่งครับเดือดจริง โอ้โห
ริงครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เราพาท่านผู้ชมกลับ
มายังเวทีมวยมนตรีสตูดิโอ

ครับพี่อ้นครับเดือดแล้วครับ อือหือยก
แรกนี่แลกกันสนุกเหลือเกิน

หมัดขวานี่ครับหมัดขวาอันต
รายจริง ๆ ครับเด็กคนนี้แล้วจังหวะ
ขวาง นี่ครับฟันด้วยศอกขวาสวนตูมเข้าไป

ครับของทางด้านไผ่ตันเนี่ยคมจริง

วรวุฒิแล้วนะครับไผ่ตันนั้นยังมี
ปัทภีบุญโรจน์นะครับอดีตนักมวยไทย
เป็นเทรนเนอร์ของค่ายเพชรจินดาแล้ว
นี่ครับจังหวะใช้แขน

ยบด้วยเข่าซ้าย อยากเรีย

ประเภทยกสองยกสามนี่พระเอกครับ โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถนี่ก็
เรื่องนั้นแรงปลายแล้วครับ
ว่าต้องบอกว่าเป็นอุปนายกของ
ชมรมครับนักลงทุนแห่งประเทศไทย

แล้วคู่ต่อสู้นั้นอ่อนแรงในยกที่
ที่สาม มาแล้วครับมาดู

แรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับ บรรดาศักดิ์
ยัดครับเกมส่วนใหญ่อยู่ที่วงใน
ครับ ขยับเบียดมาปักด้วย

เข้าในล็อกเด้งตี เอาละ

นั้นจะแตกนะครับ ไม่เป็นไร

นะครับ อ่าบรรดาศักดิ์
พยายามจะเอาคืน พยายามจะเข้าใน

ตันเสียบซ้ายอีกแล้ว บรรณศักดิ์
ยัดคืนครับ มาเลยครับโอ้โหได้

คาใจกันมา โอ้ทั้งคู่นั้น

ไปต่อยกับคนอื่นขอพิสูจน์ให้
ได้อีกครั้งว่าตนเองนั้นแพ้จริง

ขยับเบียดมาโอ้โหศอก ซ้ายหล่อสวนอีก โอ้ย
มันแม่ไผ่ตันคืน โอ้ดู
ครับจังหวะปักศอกปักศอกขวา

ด้วยแข้งขวา มาแต่ละชุด

ครับเนื้อเนื้อเน้นเน้น เข้าหลุดเข้าหลวม

ครับ โอ้ ศอกขวาอีกแล้วครับ

แล้วเสียบโอ้โห บรรดาศักดิ์

เลยครับ น้องๆเสกสรรเลย
ครับ พยายามจะวางซ้ายแต่

คา โอ้โหดุเดือดเร้าใจจริง
ครับคู่นี้ โอ้ได้เลือดเลือดนั้นอาบ

เข้าไป นายกสมาคมนัก
งทุน กรรมการพยายามจะแยกออกมา
ครับ ไททันขยับไม่ถอย

ครับ โอ้โหไผ่ตันถือคติว่าขุน
ก็คนแม่ จะเหล็ก

ขยับมาวางแข้งขวาอีกแล้ว โอ้โหดู

ศอกขวาครับเจอศอกซ้ายอีกแล้วและศอกซ้าย อีกทีโอ้ย

ครับช้าไปนิดครับ ช้าไม่ได้

เดือดจริงๆครับคู่นี้ วางด้วยแข้งขวา

หมดยกที่สองครับ เดือดจริงๆครับ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมนตรี
ตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับมันจริงๆ

ตกเลยครับ ด้วยพิษคมศอกของทางด้าน
ไผ่ตันเพชรจินดา มาเจอกันอีก

ด้านขวาครับโอ้แล้วพยายามจะสับ
ซ้ำเข้าไป อืมมันจริงๆครับดูครับโอ้เดือดจริง

ตัน การเตรียมตัวของทั้งคู่

ครับ เอาละครับ สามนาทีที่
เหลือของยกสุดท้าย เกมจะออกมา
ในรูปแบบไหนมา
จับตาดูครับ สามนาที
สุดท้ายครับ โอ้ย เอาละครับแข้งขวา มี

โอ้ย แม่มาลุ้นเข่านี่

เปลี่ยนเกมมีโอ้โหแม่ไม่

แล้ว ดักแทง ซ้ายเพชรตันวางด้วย โอ้ โห

แล้ว อ่าจังหวะดูครับจังหวะนั้นดี

ครับ ทางด้านบรรดาศักดิ์

ตันดักแทงด้วยซ้าย แข้งขวาอีกที

เลยครับ ไผ่ตันไม่รอช้า
ครับ โอ้โห เอาละครับในชีวิตตั้ง

ประเภทไม่เคยหนีใครแต่ดู

ครับ กระแทกด้วยซ้ายก่อน

ไปที่ต้นแขนครับโอ้แขนนี่ล้าเลย
อ้าวแม่ยัดด้วยแข้ง โอ้นี่
ครับแกเตะเตะขนาบเข้าไปบริเวณท่อน

ครับ โอ้โหลำตัวสลับใบหน้าครับโอนไป

คนไม่ตายครับ แกแข็งแรงแข็ง

ไผ่ตันนั้นมาดีเหลือเกินการันตี
คำพูดของผมนะครับว่า พันเอกพิเศ

แกร่งจริงๆครับ ดูครับพยายาม
เข้าใน บรรดาศักดิ์ยัด
ด้วยเข่าขวา โอ้โห มันจริง
ครับ ขยับเข้ามา

ครับ โอ้ยดูครับเตะครับขนาบเลย
ครับ โอ้โห ขยับมา
ซ้ายบรรดาศักดิ์โอ้พ

ตันนั้นตั้งกำแพงคาไว้ครับโอ้ ใน

ขวา ธนบรรดาศักดิ์

แล้วแทงเข่าขวา โอ้โห
ไป นี่ครับ ดูจังหวะของไข่

ครับ รูปร่างเล็กก็จริง

บังไม่ทันเลยครับ โอ้จังหวะเตะขวาแล้ว

ออกอาการอ่อนให้เห็นแล้วครับ โอ้โหเร้าใจแบบนี้

ไปไหนแน่นอนครับ โอ้ต่อยกันสนุกจริง

ครับ โอ้ยเจอหมัดเข้าไป

จะสวนด้วยแข้งขวา แข้งขวา

เลยครับ ตัวอ่อนตัวงอครับ แต่จังหวะนี้

ครับ มาว่ากันต่อครับโอ้โห
ขอโทษขอโพยกันก่อน
มา ครบสามยกเป็นที่

โลกรัม ต้องบอกว่าเดือดจริง
ริงครับ ดูเดือดเร้าใจ
ครับ ต้องบอกว่านี่แหละครับสมศักดิ์ศรี

ครับแกเสียบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับแล้วจังหวะ

ลับใบหน้าโอ้โหเจอศอกขวาสวนเหมือนกัน
โอ้โหมันเล้าใจจริง
การชูมือกันบนเวทีดีกว่าครับ